เรื่องนี้ก่อนครับเรื่องของการหลับในนะฮะหลับในแล้วไปขับรถ
โอ้โหนอกจากจะคนขับเองอะมันเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย
เสี่ยงคนอื่นที่ร่วมเดินทางด้วยนะคะ

กรณีนี้เนี่ยคนที่เขาไม่รู้เรื่องเจ็บสาหัสไปคนหนึ่ง
กระบะหลับในพุ่งไปชนจุดที่เป็นด่านตรวจ
แล้วมีรถเขาจอดรอการตรวจอยู่นะครับโดนชนไปหลายคัน
สาหัสไปคนหนึ่งนะครับคนขับรถคนอื่นนะ
ที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะครับตำรวจประจำด่านก็บาดเจ็บไปคนหนึ่ง
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
รถคันนี้เนี่ยนี่มาถึงแล้วพุ่งเข้าไปนู่นเลยครับ
โอ้โหแล้วก็มีรถคันอื่นที่เขาชะลออยู่จุดที่จะต้องผ่านด่านพอดีไงฮะ
ถูกต้องครับรถกระบะคันนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะครับทุกผู้ชมครับ
กระบะสี่ประตูสีขาว นี่ฮะด่านตรวจ ปึ้งเข้าไปเลย
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ชะลอเลยอะ ใช่ค่ะ
มีรถที่จอดรอการผ่านด่านตรวจสามคันนะครับก็ถูกชนไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ที่หน้าจุดตรวจหนองบัวโคก
ถนนสายสองศูนย์หนึ่งชัยภูมิศรีคิ้วนะครับมีรถพังเสียหายไปสามคัน
คนขับรถเก๋งคันหนึ่งที่ถูกกระบะคันนี้ชนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ถึงขั้นศีรษะเปิดเลยนะครับแล้วก็หมดสติอยู่คาพวงมาลัย
มีตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ด่านถูกชนเข้าด้วยนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับสิบตำรวจรีสุวิทย์ศรีวสุด
เป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพนบัวโคก
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับนี่คือร่องรอยของรถคันต่างที่ถูกชนเข้าไปด้วย
นายบุญยฤทธิ์แก้วทาศรีคนขับกระบะสี่ประตูคันที่ไปชนเขานะครับ
บอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนจะขับรถมาถึงตรงนี้
เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพทำงานกะดึก
แล้วพอเช้าเนี่ยเลิกงาน นี่ฮะก็เลยตั้งใจว่าเอ้า
หมดเวรออกกะแล้วเช้าเนี่ยขับรถกลับบ้าน
จะไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่หนองบัวลำพูจากกรุงเทพนะ
ทำงานมาทั้งคืนนะครับออกกะตอนเช้า
จะขับรถกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่หนองบุรมภู
เขายอมรับว่าเขาไม่ได้นอนมาทั้งคืนเนี่ยฮะตรงจุดเนี้ย
วูบหลับในหลับแบบหลับคาพวงมาลัยไปเลยอะ ค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีก็คืออ้าวรถชนไปแล้วอืม
รถชนเนี่ยฮะพลิกหลายตลบเนี่ยฮะ ตัวเองก็บอกว่ายินดีที่จะชดใช้
ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ฝากเตือนไปยังคนอื่นอื่นว่า
ถ้าง่วงก็อย่าไปนอนอย่าไปขับรถควรจะจอดรถแล้วก็นอน
หรือว่านอนพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนอย่าไปฝืน
เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบเขาก็ได้
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับคนขับรถกระบะคนนี้
นายบุญยฤทธิแก้วทาศรีนะครับก็คือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ชนทรัพย์สินของทางราชการ

ค่ะ อืม เคยคุยกันอยู่บ่อยๆนะคะ เรื่องของการเดินทางบนท้องถนน
มันคือความรับผิดชอบร่วมกันรับผิดชอบต่อตัวเอง
รับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทางคนอื่นด้วยนะคะ